ที่สุดของสายสตรอง ที่มาของวลีเด็ด คนท้องไม่ใช่คนป่วย
เปิดใจคุณแม่สุดแซ่บลีเดียสรันรัตน์เก้าเดือนกับบทบาทของความเป็นแม่
ฝ่าทุกกระแสดราม่าออกกำลังกายขณะตั้งครรภ์
ซูมกันชัดๆ กับหุ่นหลังคลอดสุด fit and firm
พร้อมเจาะลึกเคล็ดลับการออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ป้ายแดง
และบทบาทใหม่ถ่ายทอดทุกประสบการณ์ในฐานะนักเขียน
วันนี้เด็กก็จะมาสอนท่าออกกำลังกายง่ายๆนะคะสำหรับคุณแม่ที่กำลังท้องอยู่นะคะ

แน่นอนคนท้องก็จะปวดหลังนะคะ เราก็จะต้องทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงนะคะ
เพื่อที่จะมารับน้ำหนักของท้องที่ใหญ่ขึ้นนะคะ
ท่าแรกเลยที่จะมาแนะนำก็คือท่า squat
ซึ่งท่าสควอตเนี่ยทำได้เนี่ยก่อนท้องก็ดีนะคะ
ตอนท้องก็ยิ่งดีเพราะจะทำให้ช่วงสะโพกแล้วก็ขาแข็งแรงนะคะ
วิธีง่ายๆเลยดูจากด้านข้างแล้วกันนะคะ เราจะต้อง เอาขาเราเนี่ยให้กว้างกว่าไหล่เรานิดนึงนะคะ
อ่า อย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราลงไปเนี่ยต้องหายใจเข้าก่อนนะคะ
แล้วก็ย่อลงไปให้ถึง เก้าสิบ องศาอย่างนี้นะคะ
ทิ้งน้ำหนักไว้ที่สะโพกให้หย่อนไปข้างหลัง แล้วก็น้ำหนักที่เท้าก็เต็มเต็มเท้านะคะ
แล้วก็พอจะขึ้นมาปุ๊บ ก็หายใจออกค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้เป็นเซต จึ๊บ
อย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อสะโพกแล้วก็ขาของเราเนี่ยได้ได้ทำงานได้ active
แล้วมันก็จะแข็งแรงพอสำหรับการรับน้ำหนักของท้องเราที่ใหญ่ขึ้น
แล้วก็ช่วงหลังเราเนี่ยก็จะไม่ปวดมากเท่ากับถ้าเราไม่ออกกำลังกายค่ะ
ก็สำหรับหนังสือที่เดียเขียนไว้นะคะ ก็จะมีท่าออกกำลังกายอีกเยอะแยะมากมายเลย
นี่ก็เป็นแค่หนึ่งในนั้นเท่านั้นค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สดีอย่างเป็นทางการนะคะพี่ลิเดียสารรัตน์นะคะ
คุณแม่สุดสตรองของเราโอ้โหหุ่นเสียมาก
กลับมาเหมือนตอนออกอัลบั้มแรกเลย น้ำหนักขึ้นมากี่กิโลคะ
ตอนท้อง ตอนท้อง สิบสาม โลค่ะ

ตอนนี้ลดไป สิบเอ็ด ค่ะเหลืออีกสอง สี่
เดือนสิบเอ็ดโลคุณเชอรี่หันข้างค่ะ

นี่ไม่ได้ท้องนะคะอ้วนเฉยค่ะ

ถามพี่ลิเดียดีกว่าเคล็ดลงเคล็ดลับ

กว่าจะได้ออกมาเดินออกจากบ้าน

คือจริงแล้วเราออกกำลังกายก่อนท้องอยู่แล้ว
แล้วก็มีเทรนเนอร์แล้วก็มันเป็นไลฟ์สไตล์
มันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำ

แต่ว่าพอเริ่มออกกำลังกายปุ๊บ
ทุกคนก็แบบ เฮ้ย ท้อง

เฮ้ยคุณลิเดียถ้าคุณลิเดียแบบเล่นโยคะ
แล้ว ยกแขนขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้นะ ค่ะ

หรือว่าทำท่าเมื่อกี้สควอตอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกจะไหลแล้วหลุดโพะออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบ เฮ้ยมันจริงเหรอ ค่ะ
เราก็แบบน้อยไง ใช่ เออ
ก็เลยแบบเออไปถามไปศึกษา มา ค่ะ

เออตกลงเราใส่ส้นสูงได้ไหมเนาะ

หรือว่าช่วงไหนที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
จริงแล้วออกได้ตั้งแต่เดือนแรกที่ท้องเลยค่ะ

แต่ต้องดูว่าโอเคอย่างแรกเนี่ย

หรือว่าเราท้องแฝดหรือเปล่า

คือมันก็จะมีเอ่อข้อต่างๆ

ในส่วนตัวแต่ละคนความแข็งแรงไม่เท่ากัน

ท่าไหนบ้างที่เราสามารถออกได้

คนท้องออกกำลังกายได้หรือเปล่า

คือแบบบางคนก็แบบระวังนะคะ

เคยพลาดมาแล้วแบบเสียลูกไปอะไรอย่าง
หรือว่าบางคนแบบ แรงๆก็มีเหมือนกันก็แช่งเลย ค่ะ
พูดแล้วไม่เชื่อขอให้แบบแทงลูกอะไรเงี้ย มันมัน ก็มีเออแล้วตอนนั้น
ตอนนั้นเราหน่อยมากเราก็คิดว่าเราทำอันตรายกับลูกเราหรือเปล่า
เราออกกำลังกายมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ช่วงนั้นเราก็เลยต้องไปซื้อไอ้เครื่อง
มันจะมีเครื่องหนึ่งที่เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ย
เขาก็จะตรวจฟังเสียงหัวใจลูกใช่ไหมคะ
เพราะว่าเอ่อเหมือนเราเราก็ไม่รู้ไง
เพราะว่าเราไม่ได้สามารถแบบรู้สึกว่าลูกขยับอยู่ในท้องหรือเปล่า

เดินทางไปหาแบบบริษัทที่เอาเครื่องอุปกรณ์ขายยาแบบเข้าเข้าประเทศไทย
อย่างเงี้ยเราก็ไปที่ โกดัง ไปตามล่า ตามล่า หาเลย
คือนางก็ไม่ใช่คุณแม่ที่แบบออกกำลังกายอย่างเดียว
คุณผู้ชมฟังความนอยของนางที่ทุกคนคอมเมนต์เข้ามา
ใช่เราก็กลัวว่าเฮ้ยเราแบบลูกอันตรายไหม
แล้วเราไม่รู้เลยว่าเขายังมีชีวิตอยู่ในท้องหรือเปล่า

เนี่ยคุณ ดูหน้าปก
ดิฉันถามหน่อยว่านี่คนท้องจริงใช่ไหม

เดือนคุณพระคุณเจ้าค่ะซูมมาที่หน้าปก

มีแฟชั่นเซ็ตด้วยนะจ๊ะ

ใครที่ได้ไปนี้บอกเลยนะคะว่า
ข้อมูลเยอะ มากคุณมีในเรื่องอาหารด้วยใช่ไหมคะคุณลิเดีย คุ้มมากใช่ก็คือเด็กก็เชื่อว่าคนท้องเนี่ยบางทีมันก็ขี้เกียจอะไม่อยาก
ที่แบบทำ ง่าย easy home cooking อะไรเงี้ยที่ไม่ใช่แบบทานแล้วอ้วนนะคะโอ้ แนะนำ เลย ค่ะ
คือคนท้องเนี่ยห้ามไดเอทนะคะ

แล้วคนเราเนี่ยจะเข้าใจว่า
อุ๊ยท้องแล้วมีสองชีวิต

ไม่แต่ลูกเราอะตัวนิดเดียว

สมมติว่ากินข้าวหนึ่ง จานก็กลายเป็นกินสองจาน ค่ะ
ไม่ใช่ก็กินแค่เพิ่มเป็นบางอย่างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้เท่านั้นเอง
ขอถามหน่อยแล้วกันว่าตอนที่คุณลีเดียท้องเนี่ย

น้องดีแลนด์เนี่ยตอนอยู่ในท้องเนี่ยเขามีการตอบสนองอะไรยังไงบ้างไหมคะ?
ก็มีบ้างมีบ้างก็แล้วแต่เขาอะค่ะ
คือบางทีก็ก็นิ่งไม่ทำ อะไร แต่บางทีก็แบบตุบตับตุบตับตุบตับอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

หลังจากที่คลอดมาน้องเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพแข็ง
แข็งแรงดีตอนนี้เรียกเขาว่าเด็กยักษ์ค่ะเพราะตัวใหญ่มาก

ใช่ออกมาก็ เกือบสามโลสามแล้ว แล้วก็สูงต้องแบบ ห้าสิบเอ็ด เซนนะคะก็ก็ ค่ะ

แล้วตอนที่กำลังจะคลอดเนี่ยถามหน่อยประสบการณ์ก็ไม่มี
ท้อง แรกแล้วเราสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วล่ะ อืม
คลอดง่ายไหมเขาบอกถ้าคุณแม่แข็งแรงลูกออกมาง่ายแน่นอน
ต้องบอกว่าเดีย plan ว่าจะคลอดธรรมชาติ ค่ะค่ะ
รอแล้วรอเล่าจน สิบ เดือน ค่ะท้อง สี่สิบเอ็ดสัปดาห์คือ สิบ เดือนเต็มๆ ลูกไม่เออ เห็นบอกว่า สี่สิบเอ็ด สัปดาห์ใช่
เดี๋ยวน้ำค่ำมันจะเริ่มแบบน้อยลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็อันตรายต่อเด็กค่ะ
เราก็เลยแบบ สี่สิบ อาทิตย์ไม่มีวี่แววรออีกหนึ่งอาทิตย์ สี่สิบ อาทิตย์ก็ไม่มีวี่แวว
แต่คุณหมอว่าน้ำคร่ำอะไรดีทุกอย่างดี อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แต่เราก็แบบไม่กล้าเสี่ยงแล้ว เดี๋ยวลูกเป็นอะไรขึ้นมา เราก็ผ่าออกเลยดีกว่า
เราก็เลยผ่าน้องออกมา แล้วพอผ่ามาปุ๊บก็ถึงรู้ว่าอ๋อไม่ออกมาเพราะว่ามีสายสะดือพันคออยู่สองรอบ ค่ะ โอ้โห
แล้วหลังจากที่ผ่าคลอดค่ะพี่ลิเดียพักนานขนาดไหนถึงกลับมาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือผ่าปุ๊บวันแรกเนี่ยเราก็เจ็บแผลมากๆ แล้วก็ไม่ สามารถลุกมาได้ใช่ไหม ค่ะ
แต่ว่าวันรุ่งขึ้นเดียก็เดินแล้ว ใช่วันรุ่งขึ้นเดียก็แบบรับแขกอะไรอย่างเงี้ย วันรุ่งขึ้น
เพราะว่ามีเพื่อนๆมาหาที่โรงพยาบาลแล้วก็รับแขกเดินได้ปกติ
แล้วจริงๆแล้วก็ควรจะเดินด้วยเพราะว่าเราจะได้ให้ข้างในเราแบบขยับเขยื้อนเหมือนตามปกติใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าคลอดเสร็จก็นอนติดเตียงไม่ได้ต้องพยายาม
ต้องพยายาม มาเดินนิดนึงให้แบบระบบเราแบบทำงานเหมือนเดิม ฝืนนิดนึง
แต่ว่าในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยก็รอสักนิดนึงของเดย์เองก็รอประมาณ หก อาทิตย์ถึงจะเริ่มแบบเบาๆนะคะค่ะ
อาจจะเริ่มแบบ แขนขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ ช่วงท้อง ยังไม่ได้แบบซิท อัพใช่เพราะ ว่าผู้หญิงเราอาจจะไม่รู้นะ ว่าตอนท้องแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อเรามันจะขยายถูกไหมคะ อ๋อ อย่าเพิ่งขยับมากอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเนี่ยมันอาจจะแยกออกได้ กล้ามเนื้อเรามันก็จะแบบเอ่อไม่เหมือนไม่มีแรงเหมือนเดิม เหมือนซิทอัพอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ควรทำช่วงแรกๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอนิดนึง อ๋อ
และที่สำคัญนะคะในหนังสือเล่มนี้พี่ลิเดียบอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเราจะได้โค้ด
ถูกคืออะไรคะนี่ค่ะก็ในเล่มนี้มันจะมีตัวขั้นหนังสือนะคะซึ่งในที่ขั้นหนังสืออ่าอันนี้เนี่ยเราสามารถมีโค้ดอยู่นะคะเราสามารถเข้าไปดูได้ว่าออกกำลังกายเนี่ยออกกำลังกายยังไง
เพราะว่าในหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นท่าออกกำลังกายที่เป็นภาพนิ่งใช่ไหมคะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันทำยังไง
ซึ่งจะมีวิดีโอแบบเยอะมาก ซึ่งวิดีโอถ่ายตอน เก้า เดือนนะคะ เพราะฉะนั้น ออกกำลังกายทุกท่าในเล่มนี้ได้หมด ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ คือไม่ได้เขียนมาแบบด้วยความรู้ของคุณลิเดียอย่างเดียวมี แพทย์กำกับด้วยใน หนังสือนะคุณผู้ชมนะ อืม ถูกต้องอืม ค่ะ ใช่ไม่ต้องบอกว่าคือเดียมีคำถามเยอะมาก อย่างเช่น ตอนแรกเดียใส่รองเท้าส้นสูง คนเขา ก็จะเข้ามาบอกว่า คุณ ไม่ ควร ใส่ ส้นสูงมันไม่ ดีเดี๋ยวผมทำ สีไม่ได้นู่นนี่ อะไรเงี้ยเดียก็เลยมีคำถามให้คุณหมอแบบเยอะมากอืมใส่ ได้ ไหม เออ ดราม่าอีก เออ ผมทำสีก็ไม่ ได้ เออค่ะ
ถ้าติดตามรายการบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้

โทรเข้ามาที่เบอร์เดี๋ยวเราจะขึ้นด้านล่างให้นะคะ
สายแรกที่ติดต่อเข้ามานะคะ

พร้อมกับลายเซ็นต์ของพี่ ลีเดียนะคะใช่ค่ะ
โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ย้ำเบอร์กันสักนิดนึง
ต่อ สองสี่ศูนย์สาม นะคะ

จริงแล้วอย่างที่พี่ลิเดียบอกว่าไม่ใช่แค่

ยังไม่ท้องก็อ่านได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้ากันก่อน
วันนี้ขอบคุณพี่ลีเดียนะคะขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะ